คุณผู้ชมคะพามาดูนาย่งเชิญยิ้มนะคะ
อย่างที่ทราบค่ะนายกนี่อยู่เบื้องหน้ามานานค่ะ
ล่าสุดนะคะผ่านตัวมาเป็นผู้จัดละครในรอบสามสิบปีคุณผู้ชม
เป็นผู้จัดละครทางวิกหมอชิดเนี่ยแหละค่ะ
แต่แหมพอมาทำงานเบื้องหลังใช่ไหมคุณผู้ชม
คนก็เมาส์มอยบอกว่านาย่นจะเทธุรกิจหมดเลย

นายกบอกว่ายังก่อนลูก
เพราะว่าข้างบ้านเขาร้องเรียนเขากำลังย้ายโรงงานอยู่นะคะ
แต่ว่าหมอหมูยอเนี่ยยังทำอยู่คุณผู้ชม
ไม่ใช่ หมอนะ เดี๋ยวจะเล่นจะเล่นมุกก็ไม่บอก หมออยู่ หมูยอ

ส่วนเรื่องสุขภาพที่ก่อนหน้านี้เคยป๊อก
ถูกหามส่งเข้าโรงพยาบาลค่ะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยแล้วนะคะเพราะว่าไม่เครียดค่ะ
สุขภาพจิตดีทุกอย่างก็แฮปปี้ค่ะค่ะ หมูยอเนี่ยยังทำอยู่แต่น้ำน้ำน้ำพริกเนี่ยหยุดก่อนแต่น้ำพริกเนี่ยยังอยู่นะยังไม่ได้ไม่ได้หายไป
สุขภาพดีขึ้น หรือว่าสุขภาพจิตเรามันมันสนุกสนานเราไม่ได้เครียดอะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วหมูยอหมอยูก็ยังอุดหนุนกันได้ ยังมีขายอยู่